คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่
ตอนนี้ค่ะหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะ
เนื่องจากว่าฝนตกหนักต่อเนื่อง
บางจุดมีลักษณะของน้ำป่าไหลหลากลงมาด้วยนะคะ

ว่าแต่ละพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนกันขนาดไหนนะคะ
จะพาไปที่จังหวัดปราจีนบุรีกันก่อนค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่ชุมชนตลาดเก่ากบิน
เทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

จะเห็นเลยว่าน้ำท่วมด้านท้ายชุมชนและตอนกลางของชุมชน
ระดับน้ำสูงประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
แต่น้ำยังสูงขึ้นเรื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม
บ้านเรือนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วมประมาณห้าสิบหลังคาเรือนนะคะ
ทางเทศบาลตำบลกบินได้ตั้งเต็นท์จุดบริการประชาชน

แล้วก็ทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลสองอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำ
น้ำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทะลักเข้าไปในอาคารเรียนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ทำให้ห้องเรียนชั้นอนุบันหนึ่งอนุบันสองถูกน้ำท่วมสูงนะคะ
โรงเรียนประกาศหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย
นอกจากนี้ค่ะมวลน้ำจากจังหวัดสะแก้วก็ไหลมานะคะ
ก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านนานและตำบลบ่อทองด้วยค่ะ ครับ
ที่สาแก้วนี่ก็หนักนะครับท่านผู้ชมครับ
สะแก้วเช้าวันนี้มีมวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมตลาดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะฮะ
หลังจากมีน้ำไหลบ่ามาตามคลองพรมโหดนะฮะก่อนจะเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับ
แล้วก็เพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วนี่ฮะ
เมื่อเช้าพระท่านออกบิณฑบาตนี่ก็ต้องลุยน้ำไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าวันนี้ต้องขนย้ายสิ่งของหนีน้ำกันอย่างโกลหนเลยนะครับ
นี่ฮะพระท่านก็ออก เดินรับบาตรนะครับท่ามกลางน้ำที่สูงนะฮะประมาณสักแข้งนะครับ
ถนนสายหลักกลางเมืองก็มีน้ำท่วมสูงนะครับจุดต่ำสุดเนี่ยน้ำลึกประมาณแปดสิบเซนติเมตร
แต่รถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรได้นะครับ มีรถหกล้อของทหารที่มาช่วยชาวบ้านนะครับในการเดินทางออกจากพื้นที่แล้วก็ขนย้ายข้าวของนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมตลาดอรัญญประเทศในครั้งนี้ถือว่าหนักสุดในรอบแปดปีนะฮะ
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนนับหมื่นคนหากฝนยังไม่หยุดตก
เกรงว่าตลาดอรัญประเทศอาจจะต้องเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนกับที่เคยเจอมาแล้วเมื่อปีห้าห้า
รถทหารเขาก็มาช่วยนะครับมีมวลน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่สามอำเภอของสะแก้วนะครับ
ตอนนี้คืออำเภอวัฒนานครอำเภอโคกสูงอำเภอเมืองด้วยนะครับ
พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลโนนหมากมุ่น
อำเภอโคกสูงนะครับระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะ
ตอนนี้เหล่ากาชาติจังหวัดวันนี้ก็นำสิ่งของถุงยางชีพ

ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชม
ฝนตกต่อเนื่องหลายวันเลยนะคะแล้วก็มีน้ำป่าทะลักลงมาสู่คลองโพ
แล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในพื้นที่สองหมู่บ้านค่ะตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์
พื้นที่การเกษตรนาข้าวกำลังออกรวงเนี่ยเสียหายเป็นพันไร่เลยนะคะ
น้ำท่วมสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรบางจุดเนี่ยท่วมถึงหนึ่งเมตร
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกันเยอะเลยค่ะ โอ้โหนี่คุณพี่ก็ล้างรถเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับดูที่โคราชหน่อยฮะโคราช
ตอนนี้หนักนะครับติดต่อกันหลายอาทิตย์แล้วด้วยนะฮะ
ที่นครราชศรีมาตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมดูที่อำเภอปักธงชัยนะครับ
เริ่มขยายพื้นที่เข้าเขตเทศบาลเมืองปัก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำคลองนะครับ
ที่โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีน้ำไหลทะลักเข้าท่วม
ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับแล้วระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย
ทำให้สื่อการเรียนการสอนบางอย่างของโรงเรียนอุปกรณ์ก็พังเสียหายก็มีนะครับ
ที่ทางแยกเข้าตลาดสดปักทงชัยถนนสายสามศูนย์สี่ขาเข้าตัวเมือง
ต้องใช้เรือท้องแบนที่ทางเจ้าหน้าที่เอาเข้าไปช่วย มอเตอร์ไซค์บางคันนี่ก็เครื่องดับเลยลุยน้ำนะฮะ
ที่นครราชศรีมาเนี่ยตอนนี้ถือว่าหนักนะครับหนักมาสองสามสัปดาห์แล้ว นะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปากช่องตอนนี้มาปักทงชัยนะครับวันนี้นายกก็ลงพื้นที่เดี๋ยวท่านรอนะฮะ
มีบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ไปตรวจน้ำท่วมที่โคราชด้วย
แต่ไปดูที่นี่ก่อนนะครับที่โคราชเนี่ยฮะพื้นที่อำเภอปักทงชัยอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตะบนตะคุผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบมานะฮะ
รับน้ำจากเขื่อนลำพระเพลิงนะครับที่นี่แล้วน้ำก็ไหลเข้าตัวเมืองปักทงชัยตอนนี้
ชาวบ้านที่นั่นยังต้องเฝ้าระวังกันทั้งคืนนะครับติดตามจากรายงานของคุณปิยชาติคงถิ่นครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหันใต้ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
จุดที่เรายืนอยู่นี้น้ำค่อนข้างที่จะท่วมสูงนะครับ
แล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่เกาะนะครับมีน้ำล้อมรอบทั้งหมดแล้วนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เราต้องใช้รถยกสูงนะครับเดินทางเข้ามา
เพราะว่าระดับน้ำสูงเกือบสองเมตรแล้วนะครับ

ยังไม่ย้ายออกจากพื้นที่นะครับ
ก็เลยยังต้องหาความช่วยเหลือต่าง
เข้ามาให้กับชาวบ้านที่นี่นะครับ

เริ่มที่จะสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
แต่ว่าทางที่เราเข้ามานั้นสูงมากนะครับ
รถไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านได้แล้วสำหรับรถเล็กนะครับ
จะได้เฉพาะรถยกสูงเท่านั้นนะครับ
นี่ก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังในหกหลังนะครับ

และระดับน้ำก็ยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เพราะเมื่อเช้าจะอยู่ประมาณยังไม่ถึงนี่

ยังอยู่ได้เพราะว่าบ้านมันจะมีสองชั้นเนอะ

สูงขึ้นเรื่อยก็พร้อมที่จะอพยพ
ค่ะผู้ใหญ่เขาเข้ามาดูบ่อยอยู่ค่ะ

มาวันนี้สองสามรอบเขาเอาข้าวมาส่งอะไรมาส่งอยู่ค่ะ

ที่ยังติดอยู่ในพื้นที่เกาะนะครับ
ซึ่งน้ำก็ยังคงหลากลงมาจาก

ตรงนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเนิน
น้ำก็เลยยังหนุนขึ้นไม่ถึง

พอนี้มันจะมาละครท้องทลายเราจะมีจาก
ของลำเพลิงด้วยมากระทบกันครับ

ที่ถนนที่ที่ตรงที่เดินทางเข้ามาเนี่ย

จะผ่านหลายหมู่บ้านประมาณสิบเก้าหมู่บ้านจะผ่านเส้นนี้ทั้งหมด
ของตำบลตะคุนะครับผม ครับทีนี้เดินทางออกไม่ได้ที่จะต้องถ้าออกได้ก็จะต้องออกไปทาง ทางเส้นออกไปสามสองสองศูนย์แปดครับโคกครับผม หนักหนักครับตรงนี้หนักครับผม ครับหนักกว่าตัวเมืองตรงนี้เส้นนี้ จุดนี้ถือว่าหนัก หนักกว่าตัวเมือง นี่แหละครับก็คือพื้นที่ตำบลตะคุนะครับที่ได้รับผล
จะไหลลงมาคลองสาขานะครับ

ปักทงชัยนะครับซึ่งระดับน้ำต้องบอกครับว่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยังอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าคืนนี้
ทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงต้องที่จะจับตานะครับว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หรือไม่
เนื่องจากว่าน้ำนั้นเพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยเรื่อยนะครับแล้วก็ประชาชนเองก็ถ้าพร้อมที่จะอบพยพ
เจ้าหน้าที่ก็จะนำรถมารับทันทีนะครับเพราะว่าระดับน้ำสูงขึ้นตอนนี้เกือบสองเมตรแล้วนะครับ
สำหรับทางที่เราเข้ามานี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพปิยชาติคงถิ่นรายงานจากอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
ขอบคุณครับคุณปียชาติครับ ค่ะและอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่นั่นเนี่ยท่วมต่อเนื่องเป็นสัปดาห์แล้ว ประชาชนเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครัวเรือนนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่สำนักงานเทศบาลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่อำเภอปักทงชัย
ซึ่งก็มีนายวิรสักหวังสุภกิจโกศล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์

ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะ
แล้วก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ที่กำลังประสบอุทธกภัยอยู่ในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะ
นายกรัฐมนตรีนั่งรถบรรทุกหกล้อ
เป็นรถของกรมป้องกันสาธารณภัย

ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนที่รับความเดือดร้อน
ลางหมู่บ้านบ้านบ่อปลาเขตเทศบาลเมืองปักแจกถุงยางชีพแล้วก็พูดคุย
คนด้วยนะคะ น้ำลึกไหมเนี่ย ลึกเหรอไม่ลึกหรอก ต่อให้ลึกกว่านี้นายกก็จะว่ายน้ำไปหา นายกรัฐมนตรีบอกว่า

ที่ผ่านมารัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมาโดยตลอด

คนเขาก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องร่วมมือกันนะจ๊ะ
ไม่มีใครอยากให้พวกเราเดือดร้อนอยู่แล้วแต่วันนี้เกิดจากอะไร

น้องนะวันนี้ไม่น้องแล้วมาเป็นพี่เป็นอามาเต็มไปหมด เพราะฝนเนี่ยฝนมันตก พายุเข้าอีกอะไรอีกไม่มีใครอยากให้เกิดรัฐบาลก็ต้องบริหารให้ได้รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าเรื่องน้ำเนี่ยมาหลายปีไปแล้วแต่มันไม่สำเร็จทันทีหรอก ก่อนเดินทางกลับนะคะนายกรัฐมนตรี
ก็มีหยอดคำหวานให้กับ
ประชาชนด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ
ไม่รักก็หรอก รักแล้วรักเลยแล้วคืนไม่ได้นะจ๊ะ คือต้องบอกก่อนว่าจังห
ค่ะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม สิบเอ็ด อำเภอ

เชียลด้วยอะนะคะก็เป็นภาพที่

รีลงพื้นที่ที่นครราชศรีมานี่แหละค่ะก็กำลัง
อยู่บนรถนี่แหละค่ะแล้วก็รถก็ขับไปเรื่อย

แต่ปรากฏว่าก็ไปเห็นมีบางคนที่ชูสามนิ้ว

นายกรัฐมนตรีจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวลองไปฟังดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะก็ต้องยอมรับว่าคลิปนี้มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีเสียงวิจารณ์ระดับหนึ่งเลยนะคะ

เป็นว่าให้ท่านดูจากภาพฟังจากเสียงเอากันแล้วกันค่ะ

ตรงนี้นะฮะตอนที่ท่านเจอคนชู